พรุ่งนี้ สิบหก มีนาคมวันออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดการออกรางวัลให้ท่านชมเหมือนเดิมนะฮะ
วันนี้เราก็ไปดูวิถีชีวิตชาวบ้านของคนไทยในหลายพื้นที่นะครับ
ไปดูที่สุพรรณบุรีกันก่อนนะครับท่านผู้
วัดอุทุมพระรารามหรือว่าวัดไผ่แขกนะฮะตั้งอยู่ที่ตำบลดอนโพทอง
อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีบรรยากาศตลอดทั้งวันวันนี้
ประชาชนเดินทางมาจากหลายพื้นที่มาทำบุญกราบไหว้ขอพรจาก
หลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าและพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีฮะ
ก็มากันอย่างเนื่องแน่นเลยนะครับอ่าแล้วก็ที่อ่างน้ำมนต์
หน้าพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีก็เป็นจุดที่บรรดาที่
ผู้ที่หวังโชคทุกคนก็ต้องแวะแวะเวียนมาดู
มาส่องดูน้ำตาเทียนที่หยดลงไปในอ่าง บางคนก็ใช้มือถือถ่ายรูปเอาไว้
เอากลับไปให้ญาติญาติให้เพื่อนช่วยกันดูว่าจะเห็นเลขอะไรบ้างนะครับ
แล้วก็แน่นอนแล้วครับก็ต้องแวะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่พ่อค้าแม่ค้ามาตั้งแผงขายนะฮะ เลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์วันนี้เนี่ย
ถูกซื้อจนหมดแผงเลย เลขชัดค่ะดูสิคะ
อะไรจะชัดขนาดนั้น นะ คือหลายคนเขาก็ดูดูได้อย่าง เออชัดจริง ค่ะ
เขาบอกเลขที่ขายดีก็อย่างเช่นสี่หนึ่งสาม สองสี่สี่สองอะไรพวกนี้

ไปที่สวนสาธารณะดงหอที่จังหวัดพยาวนะคะ
อำเภอดอกคำใต้ ชาวบ้านก็ไปกราบไหว้ขอพรต้นตะเคียนทองค่ะ ครับ
อายุกว่าหนึ่งร้อยปี ขนาดเจ็ดคนโอบ โอ้โหต้นใหญ่มาก อืม
สูงยี่สิบเมตรชาวบ้านบอกว่าถ้ามาขอโชคขอลาบกับต้นตะเคียนต้นนี้นะคะ
ครับได้ตามที่ตั้งใจไว้โดยเฉพาะใกล้วันหวยออกแบบนี้
คนก็ไปกันเยอะแบบที่เห็นเนี่ยค่ะอืม
ชาวบ้านเชื่อว่าต้นตะเคียนทองมีรุคเทวดามาสิงสถิตอยู่นะคะ
ชาวบ้านเขาเรียกกันว่านางไม้อะค่ะแล้วก็มีเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ก็เลยนำผ้าแพร่เจ็ดสีผูกไว้ที่โคนต้นนะคะ
รอบรอบก็มีการนำทูบมาปากเอาไว้มาไหว้นะคะที่สำคัญเนี่ยโคนต้นค่ะ
ครับจะมีคนนำแป้งมาโรยอ่า
แล้วก็ถูถูถูถูหาเลขเด็ดนะคะ อ่า อ่า เอาไปอีกสักที่ครับท่านผู้ชมครับ
ที่บึงการฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งว่ามีงูตัวเบอร์เรอเลย
เลื้อยเข้าไปในรถยนต์ของคุณครูอายุสามสิบหกปีคนหนึ่งนะฮะ
ซึ่งเป็นครูสอนภาษาอังกฤษอยู่ที่โรงเรียนบ้านพันลำเจริญวิทยา

นี่ฮะพอไปถึงก็พบว่านี่มันเลื้อยอยู่
โอ้โห แล้วเป็นงูจงอางนะ
เลื้อยอยู่บนตรงห้องเครื่องยนต์กู้ภัยก็ต้องเข้าไปจับ งูมันก็หนีฮะ ที่สุดแล้วพอดึงหางได้ ใช้สเปรย์
จัดแมลงฉีดเข้าไปก่อนจนมันมึนงงแล้วก็ค่อยดึงออกมาดึงออกมา
มันก็พยายามจะเลื้อยเข้าไปในรถอีก
ช่วยกันดึงหาออกมาแล้วก็ใช้แหหวานจับเอาไว้
ครึ่งชั่วโมงนี่นี่ทอดแหเป็นจับปลาเลยเห็นไหม
คืองูเนี่ยเวลาเจอเนี่ยต้องหาอะไรโยนเข้าใส่อย่างนี้ก่อน
เพราะมันจะพันพันพันอยู่อย่างนี้นะ
ถ้าอยู่ที่บ้านหาอะไรไม่ทันนะคุณเดี๋ยวมาสอนผ้าห่มผ้าห่มเนี่ยโยนใส่มันไปก่อน

งูจงอางตัวนี้ยาวสามเมตรห้าสิบเซนติเมตรน้ำหนักประมาณห้ากิโลกรัมนะฮะ

ไม่เป็นไรไม่ต้องรู้จักชื่อก็ได้เอาแค่ทะเบียนรถพอ อ่า
ฟอร์ดสีแดงคันนี้ทะเบียนกไก่กไก่หนึ่งเก้าหนึ่งสองบึงกาลนะฮะ
เป็นรถของคุณครูวิรันดาเจ้าของรถนะฮะ
อายุครูอายุครู อ๋อ สามสิบหก

คุณครูบอกว่าจะขับรถมาจอดแถวนี้ทุกวัน

แจ้งกู้ภัยมาโอ้โหงูจงอางตัวเบอร์เรอเลย นะคะ
ขอให้พรุ่งนี้รวยกันทุกท่านนะคะ ครับ